พอดีได้เห็น นะครับ นายชัยพลหรือลุงพลเนี่ย
ได้ตั้งโครงการเดินแสวงบุญ จากที่บ้านกุดเรือคำเนี่ย
มาที่วัดพระธาตุพนมเขาตั้งชื่อว่าโครงการแสวงบุญ
แต่ผมดูแล้วมันเหมือนกับมันมันมันไม่ใช่การแสวงบุญ นะฮะ
สำคัญที่คืออะไรครับหนึ่ง ตัวการบริจาคเนี่ย
ไม่ใช่เงินไม่ใช่บัญชีของวัด สองยอดเงินเท่าไหร่
ไม่สามารถตรวจสอบได้ สาม การที่มาอ้างว่าจะมาสักการะพระธาตุ
นะครับโดยการเดินแบบนี้แล้วได้ผลประโยชน์ตามที่ผมเล่า

ทธา ในองค์

ที่บ้านกุดเรือคำเนี่ยมาที่วัดพระธาตุพนม นะครับ โดยมีการเปิดรับบริจาค
นะครับหรือเรี่ยรายเขาใช้ว่าเรี่ยราย รวมทั้งมีการเชิญชวนบุคคลให้มา ร่วมทำบุญเซ็นชื่อห่มผ้าพระธาตุ
ห่มผ้าห่มพระธาตุนะฮะ ตัวผมเองก็เลยเกิดความสงสัย
วันนี้จึงเดินทางมาพบกับทาง ท่านพระครูนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของวัดนี่นะครับ
ถามไถ่ถึงเรื่องดังกล่าวว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ
เมื่อหลายวันก่อนเนี่ยมีตัวแทนของนายชัยพลหรือลุงพลเนี่ย
นำเงินมาถวายเป็นต้นกัน ร่วมกัน
พระธาตุนี่แหละ แต่ ทางวัดไม่ทราบ
เขาตั้งชื่อว่าโครงการแสวงบุญแต่ผมดูแล้วมันเหมือนกับมันมันมันไม่ใช่การแสวงบุญ นะฮะสำคัญที่คืออะไรครับหนึ่ง
ตัวการบริจาคเนี่ยไม่ใช่เงินไม่ใช่บัญชีของวัด สอง
ยอดเงินเท่าไหร่ไม่สามารถตรวจสอบได้

เมื่อสักครู่นี้ก็ได้มีการประสานงาน
สำคัญที่สุดคือท่านอนันตชัย ท่านทนายกระดูกเหล็ก
ท่านได้ยืนยันแล้วนะครับว่าเรื่องนี้ทางวัดไม่รับรู้
ไม่เคยรับรู้มาก่อนไม่ทราบก่อนแต่ก็ไม่ได้ขัดศรัทธา
ญาติธรรมที่จะนำเงินมาถวายองค์พระธาตุ นะครับ
แต่ การที่จะมีการอ้างชื่อวัดในลักษณะเป็นการไปเดินแสวงบุญเรี่ยไร
และได้เงินได้ทองมาตรงนี้ทางวัดไม่ทราบและทางวัดไม่สนับสนุน
พี่น้องประชาชนที่ฟังตรงนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับวัดพระธาตุพนม เป็นเรื่องเฉพาะตัวของคนคนนั้น นะครับ
อยากให้ทุกท่าน ใช้วิจารณญาณนะครับว่าการบริจาคสมควรที่จะ บริจาคเข้าไปในบัญชีวัดจะดีกว่า
การที่บริจาคเข้าไปในบัญชีของใครคนใดคนหนึ่งโดยที่ไม่สามารถตรวจสอบได้เนี่ย
จะเป็นช่องทางในการที่ มีใครบางคนอาจจะ แสวงหาผลประโยชน์
ซึ่งตรงนี้ผมเห็นว่ามันไม่เหมาะสมครับ
วันนี้ผมได้รับคำตอบชัดเจนแล้วจากการเดินทางมาที่
พบกับท่านได้คุยโทรศัพท์กับท่านทนายอนันตชัย

เรื่องทั้งหมดที่มีการจัดโครงการเดินแสวงบุญไม่เกี่ยวข้องกับวัดและ
นำชื่อวัดไป เรี่ยราย
หลังจากตรงนี้ผมก็จะเดินทางไปที่ภูธรจังหวัด
เพื่อไปร้องขอให้ตรวจสอบการกระทำทั้งหมด
เป็นการกีดขวางการจราจรหรือไม่
และที่สำคัญที่สุดคือมีรถบางคันมีการติดสัญญาณไซเรน
ได้รับการขออนุญาตแล้วหรือไม่
ถ้าไม่มีผมจะร้องทุกข์กล่าวโทษ
นะครับกับคนทั้งหมดทั้งคณะนะครับ